ต่อกันด้วยเรื่องนี้ดีกว่าค่ะตลอดปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ฮอตจริงสำหรับลำไยหายทองคำคุณผู้ชม
ตารางคิวงานแน่นเอียดมากเลยนะคะ
แล้วค่าตัวไม่ธรรมดานะคะไม่ใช่ไก่กาอาลาเล่นะจ๊ะ
แตะหลักแสนขึ้นหลักแสนนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้
บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รวบรวมความฮอตของเธอที่สุดปี
ยังไงบ้างมีเรื่องอะไรบ้างติดตามกันค่ะ นี่คือบทเพลงแจ้งเกิดของหมอลำซิ่งสาวลำไยไหทองคำ
หรืออ้ายสุพรรษาเวทกามา กับเพลงที่มีชื่อว่าผู้สาวขาเลาะ
ก็มียอดวิวคนดูกว่า หนึ่ง ล้านวิว
และยังส่งผลให้เธอเป็นนักร้องหญิงคนแรกของเมืองไทย
ที่สามารถกวาดความนิยมจากยอดคลิกชมได้ถึง สามร้อย ล้านเป็นคนแรก
ซึ่งชื่อเสียงของลูกทุ่งอีสานอินดี้คนนี้ไม่ได้โด่งดังแค่เมืองไทยนะคะ
แต่ยังไปไกลถึงต่างประเทศทั้งเอเชียและยุโรปอีกด้วย
แต่ด้วยความโด่งดังก็มักจะมาพร้อมกับประเด็นดราม่าต่างมากมาย
โดยเฉพาะเรื่องการแต่งกายในการขึ้นโชว์ของเธอที่ออกจะล่อแหลมเกินความเหมาะสม
จนถูกร้องเรียนไปถึงลุงตู่ประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
ที่ออกมาพูดเตือนผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรีถึง สาม ครั้ง สาม คราด้วยกัน
มีหลายคนที่มีท่าทางหรือการแต่งกายที่ค่อนข้าง ไม่เหมาะสม ก็ไปเจอกันเองดิก็ไปเจอกันดิก็คน
ก็คน ก็มันเป็นนิสัยอะคนดูก็ชอบดูไง จะให้กระทรวงวัฒนธรรมไป

ก็สื่อก็แนะนำได้ดิจ๊ะ
และต้องขอยกคำว่าลำใหญ่ฟีเวอร์ให้กับเธอคนนี้เอาไปเลย
เพราะไม่ได้มีแค่งานร้องเพลงนะคะแต่ยังมีงานอื่นติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์อาหารเสริมของภรรยาพิธีกรอารมณ์ดีพี่เปิ้ลนาคอน
สร้างความฮือหาให้กับบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่เป็นอย่างมาก
อื้อหือต้องบอกว่างานเข้าเพราะชื่อเธอจริง
ขนาดกระทรวงพาณิชย์ยังดึงเธอมาเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทผลไม้ลำไยในช่วงที่ผลิตผลล้นตลาดอีกด้วยล่ะค่ะ
ดังไม่ดังก็ดูเอาเถอะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าชื่อลำไยเนี่ยยังเป็นชื่อบุคคลหนึ่งในสิบที่ถูกค้นหามากที่สุดโดยคนไทย
เพราะจะได้เห็นเธออีกหนึ่งบทบาทกับฝีไม้ลายมือทางการแสดงด้านภาพยนตร์
ซึ่งเป็นการลงทุนของทางค่ายหายทองคำที่ปลุกปั้นเธอขึ้นมา
ซึ่งจะเป็นผลงานภาพยนตร์ที่มาจากบทเพลงอินดี้ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านวิว
การันตีได้เลยว่าปีนี้ยันปีหน้ายังเป็นปีทองของลำไยเขาจริงล่ะค่ะ